ทุกคนเคยปวดฟัน แน่นอน

แน่นอนฮะวิธีการถอนฟันมีการบอกว่าหลายรูปแบบนะครับ
ครับผมไปหาหมออย่างเดียวครับ ใช่ไหมครับ

แล้วผมใกล้ควายวิ่งนะครับให้หลุดไปเลย

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ

หวาดเสียวและเสียวฟันเป็นอย่างมากครับ
จะเป็นเช่นไรนั้นเชิญชมเลยครับ
มาดูประสบการณ์การถอนฟันของหนุ่มน้อยคนนี้กันบ้างครับ
ใช้วิธีบ้านไม่ต้องไปหาหรอกครับ

ใช้เชือกผูกฟันซี่ที่จะถอน

กลั้นหายใจเหนียวไกลยิงเท่านั้นเองครับ

เฮ้ แหม มีความสุขกันอย่างเลยครับเฮกันทั้งบ้านเลยครับ

เก่งจังเลยพ่อหนุ่มน้อย
แม่สุดยอดจริง
ส่วนนี้ครับควันหลงสงกราน
ทิศเป้ให้ชื่อว่ามันทะลุเวทีเลยครับ

เต้นเพลงเตางอยครับของพี่จินตลาภูลลาบนะครับ
อย่างเมามันจู่ๆครับเวทีมันไม่เป็นใจ
ทำให้หนุ่มเสื้อเขียวทะลุมิติ
ไปสู่เบื้องล่างของเวทีทันทีครับ
เพื่อนเจ้ากรรมก็ดันขำก่อนช่วยเหลือซะงั้น
สงสัยน้ำหนักจะเยอะนะครับคุณพี่
หลุบลงไปแบบนั้นครับ
มากันที่ความน่ารักของคู่เจ้านายกับน้องหมากันบ้างครับ

เฉยก็เฉยตามด้วยครับ ส่วนเจ้าตัวขาวก็หอนรับเจ้านายได้อย่างดี
อย่างดีว้าวแล้วเจ้าตัวนี่แหละครับ
กระซิบบอกอะไรเจ้านายกันแน่ไม่ทราบนะเนี่ย
ส่วนอีกตัวไม่รู้ว่าเพื่อนกระซิบอะไรกันแน่ครับ ส่วนนี้ครับก็รับไหว้เจ้านายได้อย่างน่ารักทีเดียว
Okay. เจ้านี่น่ารักเจ้านายหกสูงหมาน้อยก็หกสูงได้เหมือนกัน
Yippee!
ที่งานวันเกิดสองขวบของเจ้าน้องเหมียวน้อย
แม่แม่แม่รู้จังหวะซะด้วยเจ้านายจุดเทียนให้
วยพรเสร็จได้เวลาเป่าเทียน

ครับ ก็ขอใช้ ขอใช้ ขอใช้แบบนี้นะครับ
ขอใช้มือปัดแล้วกัน

แม่แม่ น่ารักฮะ
不知道的啦。 ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่าง นี้ก็แปลกดีนะครับ 您不知道的啦。
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ